คุณเอกพบดูจากพฤติกรรมต่างของแจ็คแล้วเนี่ยกับการก่อเหตุ
อันนี้มันเป็นภัยสังคมพี่อุ๋ย

คือมันควรจะต้องดำเนินคดีตั้งแต่วันวันแรกเลยด้วยซ้ำ ต้องดำเนินคดี

พฤติกรรม เอามีด ไปไล่แทงคนอื่น

แล้วคุณกลับไปคุณกลับมาซ้ำอีกรอบนึง
โดยมีสติสัมปัชญะแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำเนี่ย
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องถูกจับกลุ่มตั้งแต่คืนนั้นด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ปล่อยล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้มันจะร่วมเดือนแล้ว
ผมได้ฟังคุณป้าเล่าด้วยความอึดอัดใจตัวเอง
แล้วคิดว่าถ้าวันนั้นเป็นเราอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย มันจะเป็นยังไง

คือไม่ได้ตั้งสติรถถ้ามันมาคืนแล้วเฉียวชนครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเป็นเรื่องใหญ่
พฤติกรรมแบบนี้เป็นภัยสังคมต้องจับให้ได้
แล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุนะ ใช่ครับ
ช่วงที่จับไม่ได้ตามไม่เจอเนี่ย
ผ่านมาเนี่ยเกือบเดือนเนี่ยเขาต้องไปขายของตรงนั้นทุกวัน
รู้ไหมว่าตัวเขาไม่มีความสุขเลยตัวป้าครับ
คือกำลังผัดข้าวพอรถจอดก็สะดุ้งมองแล้วว่าคือใครมา

แล้วป้าเนี่ยเขา
พี่อุ๋ยต้องคุยกับเขานะ ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้นน่ะ นั่งร้องไห้นอนร้องไห้ ครับ
แล้วก็จะพูดตัวเองว่าที่เขาไม่ทำเพราะเราจนใช่ไหม
พวกเรามันจนคือป้ามาจากต่างจังหวัดนะครับมาทำประกอบอาชีพที่กรุงเทพ
แล้วก็คือกลัวไม่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้ว
กลัวว่าแบบเราเงินไม่มีจะไปสู้คดีเขาเราไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมไม่ได้ฟังแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไม่มันมัน

พวกเราได้พูดเสมอว่าเฮ้ย ความยุติธรรมที่มันล่าช้า
มันคือความไม่ยุติธรรมในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับพี่อุ๋ย
เรื่องนี้ผมได้นำเรียนท่านภูมิกับนะครับท่านพันตรวจเอกนเรนเครื่องสนุก
ท่านภูมิกับสนคันนายาไปแล้วนะครับท่านก็ทราบเรื่องแล้วจากเมื่อวานนี้
วันนี้ท่านก็สั่งการให้ทีมของสนคณะยาวเนี่ยทั้งสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ไปประสานตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
คุณป้า ทุกวันนี้เวลา ผัดข้าวทำกับข้าวให้ลูกค้าอยู่เนี่ย
รถมาจอดนี่ภาวะเลยฮะ จ้ะภาวะสะดุ้ง
บางทีเด็กที่รู้จักกันมันก็บางทีมันก็ล้อเลียน
ล้อเลียนเหรอฮะใช่ยังไงฮะ มันเหมือนมันหยอกเราแหละ
แต่ว่าป้าทำข้าวเสร็จยังโมโหหิวแล้วนะ
มันจะล้อเลียนเหมือนที่แจ็คทำกับป้า ป้าป้าว่าโอ๊ย
ทำให้ป้าใจหายอีกแล้วนี่ บางที มันจะช็อกอะ
คือเขาก็อาจจะล้อเลียนตามภาษา ใช่
แกล้งแห่ป้าเล่นเห็นป้าเจอเหตุการณ์นี้มา
แต่ไม่รู้หรอกว่าในใจเราเนี่ยมันดิ่งมันภาวะไปเลย

เพราะมีคนเคยมาสั่งข้าวแล้วหาว่าเราทำช้า

บางทีป้าก็เหนื่อยอยากจะหยุดแต่ก็หยุดไม่ได้
ก่อนหน้านี้คุณลุงคุณป้าทำงานที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนยังไงฮะ
ทำก่อสร้างค่ะ อยู่แถวนี้ไหมอยู่ใช่อยู่แถวที่อยู่นั่นแหละ

ก็เลยเปลี่ยนมาขาย ดีกว่า ทำไมถึงเลิกทำ มัน
โดนโกงเยอะ โดนโกง
ทำจบแล้วไม่ได้ตังค์ เต็มที่ทำจบแล้วเขาไม่จ่ายตังค์
ไปรับจ้างเขาทำก่อสร้าง ใช่
พอทำให้เขาเสร็จเขาไม่จ่ายตังค์ ใช่ ครับ
เปลี่ยนมาขายอาหารตามสั่งดีกว่า ใช่
ขายได้ปีกว่าเจอเหตุการณ์ไอ้แจ๊คอีก
แล้วก็โพสต์เรื่องราวต่าง

ช่วงช่วงประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละ

ก็ขายตอนที่นักข่าวไป
แล้วเขาได้เบอร์ป้ามายังไง

มันมีคลิปเสียงในนั่นอยู่
แต่เท่าที่ป้าจำได้คือเขาโทรมาว่ายังไงคุณป้า
โทรมาว่าให้ป้าน่ะมันโทรมาขอโทษ
พอโทรปุ๊บเขาบอกเลยว่าเขาคือแจ็คหรือว่ายังไง
ผมแจ๊คผมขอโทษนะป้า
ผมเมาผมไม่ได้ตั้งใจ
ป้าไปถอนแจ้งความให้ผมได้ไหมผมไม่มีเงินให้ป้าหรอกมีแค่พันสองพัน
ป้าก็เลยบอกว่า ป้าไม่ถอน อืม ป้าก็พูดแค่นี้แหละ พอ
พอเขาบอกว่าเขาคือแจ็คป้าจำได้เลยไหมว่า

จำเสียงได้ เพราะวันนั้นมันตะโกนด่าเรา ใช่

ก็กลัวนะ แต่ป้าก็คุยให้เขาเพราะนักข่าวก็อยู่ตรงนั้นด้วย
คนที่ตายไปแล้วมันก็ขุดมาด่า มันด่าหมดมันด่าเก่งจริงๆ
แล้วแจ็คเขาบอกอะไรนะเมียเขาเลิกเลยเหรอ
เมียเขาเลิกตั้งแต่วันนั้นเลยเขาบอก

ป้าเห็นไงป้ารู้พอเข้าไปโรงพักด้วยกันกับป้า
นึกว่าเขาโทรมาแล้วบอกว่าโอ้ผมพอเกิดเหตุเมียผมก็เลิกไปเลย
ช่วยถอนแจ้งความคดีอะไรให้ผมหน่อย
พอเขาบอกป้าช่วยถอนแจ้งความให้หน่อยได้ไหมป้าบอกไม่ได้

ป้าก็ไม่ได้คุยต่อป้าก็เลยเอาแค่นี้แหละ

ใช่ มัน
แล้วมันรู้สึกยังไงป้าแจ็คโทรมามันมันยิ่งกว่าเดิมหรือว่ามันรู้สึกว่า อะก็
ป้าก็พูดพูดเขานะว่าถ้าเป็นญาติของคุณคุณจะทำยังไงโดนทำแบบเหมือนป้าน่ะ
ป้าผมขอโทษผม
เมา มันก็ พูดคำนี้แหละเมา เลยมาตั้งสองรอบ

ไว้อะครับที่ที่คุยกับแจ๊คอะ
คือความจริงเมื่อกี้เราก็โทรศัพท์ไปหาเบอร์ของแจ็คที่เขาโทรมาหาคุณป้านะฮะ
เขาก็รับสายนั่นแหละแต่เขาบอกเขาไม่ขอพูด
เขาไม่ขอพูดอะไรแล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ

แต่ว่าหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันก็เห็นอยู่นั่นแหละ

หลังจากที่คุณเอกพบมาช่วยแล้วก็โพสต์เรื่องราวต่างเนี่ย

แต่ทางคดีเขาแจ้งแล้วเหรอทางสนคณะยาวเขาแจ้งแล้วเหรอ
ก็ป้าเนี่ยเขาได้มีการไปลงบันทึกอะไรเอาไว้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าพอนัดกับทางร้อยเวรเนี่ย
ร้อยเวรแกก็อธิบายบอกว่ายังไม่ชัด
หลักฐานยังไม่ชัดคือป้าก็โทรไปสอบถามว่า

ไปเอาตัวแจ็คมันโทรไปถามว่ากี่รอบนะลุงที่บอกผมอะ

ในช่วงเวลาที่ตั้งแต่เกิดเหตุคำตอบก็เหมือนเดิม
ยังไม่ชัด หลักฐานไม่ชัด ก็วัน วัน ที่ป้าจะไปหา หา คุณ ใช่ ป้าก็โทรไปตอนเย็นพอเช้าพอเช้าป้าก็ไปหาคุณเอกภพ ยังไม่ยังไม่ชัด ดูดูอยู่ คุณเอกภพครับอ่าแล้วมัน แล้วแล้วแจ็คเขาโทรมาหาแล้วจะให้ถอนแจ้งความอะไรในเมื่อยังไม่รู้เลยว่าแจ้งความตำรวจแจ้งให้หรือ
ก็ตำรวจเขาโทรมาหาลุงก่อนที่แจ็คจะโทรหาป้า

อ้าว ก็แสดงว่าตำรวจก็ตามตัวผู้ต้องหาเจอแล้วสิ
คงน่าจะตามได้ตั้งแต่แรกแล้วมั้งครับ
งั้นจะไปเอาเบอร์โทรกันได้ยังไง

เขาโทรหาป้าหรือยังเนี่ย

พี่คุณสมชายผู้ต้องหาโทรมาหาหรือยัง

คือเท่าที่ฟังเนี่ยตำรวจคงอยากจะให้เจรจากลายเกลี่ยกันแล้วมั้ง

แต่คุณป้าเขาบอกไม่เอาเขาอยากให้ดำเนินคดี

มันพฤติกรรมต้องไก่เกลี่ยเหรอครับผมอยากจะรู้
ถ้าวันนี้มันเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย

มันคือพฤติกรรมของภัยสังคม

แล้วคุณสามารถฮึกเหิมก่อเหตุลักษณะแบบนี้ได้อะ จริง
จริงเนี่ยใช้อาวุธมีดเนี่ยแล้วไล่แทงเขาเนี่ย

ต้องสอบว่ามันเข้าข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่

พฤติกรรมเนี่ยมันพยายามฆ่าเขาหรือไม่ด้วยซ้ำ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า แทงเข้าหรือแทงไม่เข้า
เอามีดไปไล่จ้วงแทงเขาเนี่ยมัน
พฤติกรรมแบบนี้มันเอาไว้ไม่ได้หรอกครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง